บางคนเขาก็บอกว่าไปขอพรที่วัดกันดีกว่า

ก็เลยไปขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล
ขอให้ถูกให้ร่ำให้รวยได้มีโชคมีลาบ
ถ้าเกิดถูกแล้วจะนำของมาแก้บน
ปรากฏว่าวัดแห่งนี้เนี่ยนะมีคนมาแก้บนเยอะมาก
เพราะเขาบอกว่าถูกติดกันมาแล้วสามงวด

ไปค่ะจังหวัดสุพรรณบุรีจ้า
พี่จ๋ามาแล้วจ้าวัดนี้เจ้าเก่าเจ้าเดิมจ้า
วัดอุทุมพระรารามจ้าพี่จ๋า
วัดไผ่แขกถูกต้องจ้ะพี่จ๋าไป
จ้าช่วงนี้ก็ไปกันแน่นวัดกันเลยล่ะ

คือทั้งชาวจังหวัดสุพรรณบุรีเอง
จากจังหวัดใกล้เคียงหรือว่าบรรดานนักเสี่ยงโชค
เขาก็เดินทางมากราบไหว้มาขอพร
แล้วก็นำพัดลมมาแก้บนนี่แหละค่ะคุณ
ที่นี่เขานิยมแก้บนกันด้วยพัดลมนะคะ
เพราะว่าหลวงพ่อสำเร็จเนี่ยเขาจะให้ความสำเร็จกับเรา
เราก็จะเอาพัดลมไปแก้บนท่าน
และอีกหนึ่งที่ที่นิยมไปขอกันมากก็คือพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
ที่วัดแห่งนี้เนี่ยเขาศักดิ์สิทธิ์เขาเชื่อกันแบบนี้นะคะ
เขาว่ากันว่าได้โชคได้ลาบติดกันมาหลายงวดแล้วนะคุณ
อย่างสองสามีภรรยาจากสมุทรสาคร
นำหัวหมูพวงมาลัยและประทัดกว่าสองหมื่นนัด

หลังจากที่เขาบอกว่าเขาได้โชคได้ลาบจากหลวงพ่อมาสามงวด
แต่ละงวดบอกเลยไม่ใช่น้อยด้วยนะคะคุณ
ซึ่งครั้งนี้นอกจากจะมาแก้บนแล้วเอาขอต่ออีกสักงวดแล้วกัน
ขอกลับไปหลังจากไหว้พระขอพรจากหลวงพ่อแล้ว
ก็มาถึงวินาทีที่ทุกคนรอคอย
นั่นก็คือการส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์
อธิษฐานไว้จะได้เห็นกันตอนนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชม
ไหนมาดูกันหน่อย
ตั้งจิตคุณเงียบอธิษฐานอยู่
ตั้งจิตอธิษฐานด้วยโอ้โหน้องใบตอง คือ
คือเขาบอกว่าคุณจรรย์วิเศษสิงห์นะคะ
ชาวจังหวัดสุพรรณบุรีเล่าบอกว่า
เนี่ยค่ะมาดูในอ่างน้ำมนต์ที่หน้าพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ดูครั้งแรกนะ
หลังจากงวดที่ผ่านมาเนี่ยเขาเห็นอะไรรู้ไหม
อะไรฮะเห็นคนลงในโซเชียล
นี่ครั้งแรกก็เห็นเลขแบบนี้เลย
คุณผู้ชม
รีบถ่ายรูป ได้ยินเสียงชับ
แหม รัว ชัตเตอร์เลยทีเดียวรีบๆถ่าย รูปค่ะ
แล้วเขาบอกว่ามาดูเพราะว่าในโซเชียล
เขาแชร์เขาโพสต์กันเยอะมากว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้
มาเลยมาดูให้เห็นกับตาของตัวเองเลย
ถ่ายรูปเก็บกลับบ้านไปด้วยเลยนะคะ
บางคนเขาบอกนะคุณผู้ชมเขาบอกมาดิฉันไม่ได้บอก
เขาบอกว่าในนี้เขาเห็นว่ามันมีเลข
สามไหมคดเก้าไหมเจ็ดไหมอะไรประมาณนี้
บางคนก็บอกเห็นเป็นสี่กับห้าบางคนบอกไม่เห็นอะไรเลย
เอาแล้วแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณส่วนบุคคล
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกัน
วิจารณญาณในการรับชมมาก
ใครซื้ออะไรไปก็เดี๋ยวลุ้นกันบ่ายนี้แล้วกันนะคะ

เช้าวุ่นวายสายตื่นเต้น
พอตกเย็น ดีใจ ไปพัก
กันพักทำใจกันก่อนแล้วกันนะ เราจะรวยเราจะรวย